ตอนนี้ใครที่จะขับรถไปฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อ
หรือว่าพาผู้สูงอายุไปฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อ
ระวังเจอแบบนี้ผมจะทำเหตุการณ์จำลองให้ฟัง
ไปฉีดวัคซีนที่สถานีบังซื้อไหม?

สะดวกกว่าข้างในไม่มีที่จอดรถนะ

ฟรีอะไรอะโดนไปร้อยกว่า

ตอนนี้มีคนกลุ่มแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
เตือนภัยบอกว่าผู้ชายพี่ที่เขายืนสองสามคนเนี่ยนะฮะ
ใส่เสื้อวินจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ย

ไปฉีดวัดถ้าตอบว่าฉีดปั๊บจอดรถริมถนนเลย
แล้วลงมาซ้อนจักรยานยนต์ไปเลยนะฮะ
แต่พอจะจ่ายตังค์บอกว่าเท่าไหร่อะพี่

สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่หลงเชื่อเป็นจำนวนมาก
หมอแหลประบุว่าเอางี้เลยเหรอในสภาวะแบบนี้
อยากเตือนภัยโจรในคราบวินมอเตอร์ไซค์
คือเขาจะมาเคาะกระจกเราแล้วถามว่าฉีดวัคซีนเปล่า
เอารถจอดที่นี่แล้วนั่งวินไปเพราะข้างในเนี่ย

ทั้งที่ความจริงนะคุณผู้ชมครับมีที่จอดรถเยอะ
สำหรับคนที่ขับรถยนต์ไปผมจะเล่าแบบนี้ละกัน
คือรถมันอาจจะชะลอตัวบ้างตอนท่านกำลังจะไปถึงเนี่ยนะฮะ
แต่ข้างในมันมีรถออกตลอดเวลา
เข้าจอดรถออกมันอาจจะเสียเวลาบ้าง

มันใหญ่นะที่จอดใต้ทางด่วน นะครับ
ล่าสุดครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
บอกแล้วต้องจัดกำลังและตำรวจกรมการขนส่งทางบก
ตำรวจรถไฟนพวงออกมากวดขันนะฮะ
ไล่กลุ่มดังกล่าวออกจากบริเวณสะพานให้หมด
แต่กลุ่มดังกล่าวมีลักษณะคือเปลี่ยนจุดจอดไปเรื่อยไง

แล้วก็เดี๋ยวจะแก้ไขปัญหาให้เรียบร้อย
ส่วนแนวทางแก้ไขในระยะยาวก็ผู้แทนการรถไฟแห่งประเทศไทย
เสนอบอกว่าเอาป้อมรอปภมาตั้งเลย
แล้วจัดรอปภมากวดขัน
ไม่ให้มีรถจักรยานยนต์รับจ้างหรือจักรยานยนต์ป้ายขาว
ที่ไม่มีผู้โดยสารเนี่ยแล่นเข้ามาในบริเวณดังกล่าว
นอกจากนี้นะครับยังเสนอแนวทางแก้ปัญหานะฮะ
ให้ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยมาดำเนินการแล้วก็ประสานการรถไฟแห่งประเทศไทย
ขอให้เปิดบริการลานจอดรถใต้ดินชั่วคราว
ที่รองรับผู้มาใช้บริการได้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คัน

แล้วก็จะได้ช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องการจราจรติดขัดได้ด้วยครับ
โอ้ดีมากเลย ถ้าเริ่มได้เลยก็จัดการได้เลย
เพราะแต่ละวันแต่ละวันคนไปใช้บริการที่บางซื่อเนี่ยมหาศาล